ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงถูกรุมทำร้ายโดยผู้ชายสี่คน
เข้าที่ตัวเตะเข้าที่หัวแล้วก็จะมีเสียงผู้หญิงร้อง
คือจากภาพนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า
เป็นผู้ใหญ่บ้านและชรบรุมทำร้ายลูกบ้านที่เขาป่วยเป็นโรคจิตเวท
ไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะเดี๋ยวเราตรวจสอบให้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงค่ะ
ในคลิปนี้จะได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงชัดเจนเลย
แต่ระหว่างเสียงร้องนั้นได้ยินเสียงเตะไหมคะ
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะเสียงเตะมันดังมากนะ
ปั๊บปั๊บปั๊บคือเสียงดังเลยอะค่ะ
ทีมข่าวตรวจสอบว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้เกิดขึ้นสามทุ่มยี่สิบห้าตุลาคม
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
น้าของผู้ชายที่ถูกทำร้ายบอกว่า
หลานเพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำที่อำเภอเทิง
แล้วเดินเท้าจากเรือนจำกลับบ้าน
เดินแปดสิบกิโลนะคะ
เพราะว่าที่บ้านไม่มีใครรู้ว่าเขาจะพ้นโทษ
ก็เลยไม่มีใครไปรับเขาต้องเดินค่ะ
แต่ไปเจอชรบที่เป็นคู่อริเก่าเดินเข้ามาถามว่ามาทำอะไร
แล้วหลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยค่ะ
กับน้องสาวพยายามร้องตะโกนขอให้หยุดแต่ไม่มีใครหยุด
แม่จะเข้าไปห้ามแม่ถูกชกตาเขียวนะคะ
ญาติบอกว่าผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งตำรวจเชียงของว่ามีคนบุกรุก
แล้วก็เหมือนกับพกพาอาวุธเข้ามา
แต่สุดท้ายเนี่ยเจรจากับผู้ใหญ่บ้านตกลงกันได้
ผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวเอาหมูไปตัวนึงปลอบขวัญ
เป็นการสู่ขวัญกันอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่บอกจะเอาหมูมาให้ใช่ไหมฮะ
คือเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าจะจบนะครับแต่ทีนี้เนี่ย
ทางญาติของคนเจ็บเขาบอกว่ามีการไปพูดเสียงตามสายในหมู่บ้านใน
เชิงต่อว่าครอบครัวของเธอว่าไปแบล็คเมลผู้ใหญ่บ้านมีคลิปถ่ายเอาไว้
ก็เลยรู้สึกกลัวนะฮะก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องผ่านสื่อ ออนไลน์

บอกว่าทางตำรวจเองก็ยังไม่ได้เห็นคลิปเหมือนกันนะครับ
ได้รับรายงานเบื้องต้นนะแต่คู่กรณีเนี่ย
เขามาลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ยังไม่ได้มีการแจ้งความกัน
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวต้องถามทางผู้ใหญ่บ้านเขาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะล่าสุดผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ผู้ชายในคลิปเขาผ่านรั้วกั้นศูนย์เข้ามา
ชรบที่ทำหน้าที่เฝ้ายามก็ไปห้ามไม่ให้เข้า

และผู้ชายที่อยู่ในคลิปถือไม้มาด้วย
ผู้ใหญ่บ้านกับชรบอีกสองคนก็ช่วยกันไล่
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนตามคลิปภาพนะคะ
ตอนเช้าก็ไปคุยกับแม่ของผู้ชายในคลิป
ตกลงกันลงบันทึกประจำวัน
ผู้ใหญ่บ้านยอมรับว่าตอนนั้นมันชุลมุน
ก็เลยกระทำการที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ก็ซื้อหมูไปเสียผีให้ทางฝั่งคนเจ็บแล้ว

ใช่ค่ะก็อยากจะให้เรื่องทุกอย่างยุติ

ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าก็ขออภัยที่มันดูรุนแรงไปหน่อย

คือทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่ามาที่ศูนย์ตรงนี้ทำไม
ใช่อยู่ดีดีเหมือนเดินบุกเข้าไปแล้วก็เหมือนกับถือไม้ไปอย่างเงี้ยค่ะ ครับ